วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนภัยและเตือนใจกันนะครับ

จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ขี่จากเลนซ้ายมาตัดหน้าอย่างกระทันหัน

ได้เสียหลักไปตกข้างทางพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนพังยับเยินนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนเลี่ยงเมือง
สี่แยกบ้านกลางบ้านดงประโดกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก

จู่มีรถจักรยานยนต์สีแดงขาว

ตัดหน้าเพื่อกลับรถอย่างกระทันหัน
ทำให้รถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง

รีบจอดรถลงไปดูคนขับขี่รถจักรยานยนต์

อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร

พุ่งชนต่อหม้อเสาไฟฟ้าแรงสูงอย่างจัง

อายุยี่สิบสี่ปีคนขับเสียชีวิตคาที่
สภาพศพมีบาดแผลแตกชะกันที่บริเวณศีรษะด้านขวา
กระดูกซี่โครงแขนและขาหัก
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างออกมา
ส่วนนางสายหยุดขันทองอายุหกสิบแปดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมีแผลตามแขนและขาเท่านั้น
สามีของนางสายหยุดระบุว่าก่อนเกิดเหตุภรรยากำลังขับขี่รถจักรยานยนต์
ไปทำงานที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
แต่พอออกจากบ้านได้ไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ยินเสียงดังสนั่นถึงสองครั้ง
ตำรวจส่งศพผู้เสียชีวิตชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย

เพื่อช่วยเหลือนางสาวธนพรสายสินอายุ สามสิบสี่ ปี
เซลล์ขายเครื่องมือการแพทย์คนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดคาซากรถหลังพุ่งชนประสานงา
บนถนนโพพระยาท่าเรืออำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ด้านหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน
ขณะที่กู้ภัยอีกชุดเร่งช่วยเหลือนางสาวพักขพรพงชุบอายุ สามสิบห้า ปี
ครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
ทว่าทั้งคู่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ขณะขายไก่ย่างอยู่ริมถนนได้ยินเสียงรถชนกัน
จึงรีบให้สามีเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ที่ถูกสายเข็มขัดนิรภัยพันอยู่ที่บริเวณลำคอ
โดยใช้แฉลงงัดประตูรถเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ
ตำรวจสพวิเศษชายชาญเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง